สพเมืองพัทยาครับได้ร้องเพลงแล้วก็โพสต์ผ่านสังคมออนไลน์
เป็นการโพสต์เรียกร้องให้เหล่ามิจฉาชีพ
กลับตัวกลับใจมาร่วมพัฒนาประเทศนะครับส่วนตำรวจสพระแงะ
นราธิวาสได้ขึ้นป้ายหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงถล่มโรงพักเมื่อต้นปี
โดยย้ำว่าไม่ได้ต้องการท้าทายนะครับ
แต่ต้องการบอกให้รู้ว่าตำรวจก็ไม่กลัวคนร้ายเหมือนกัน
ณที่ทำการสถานีตำรวจภูทรละแงะจังหวัดนราธิวาส
มีการติดตั้งป้ายหมายจับขนาดใหญ่ของกลุ่มคนร้ายที่เคยลอบยิงถล่มโรงพัก

ชาวบ้านเห็นคาใจถามว่าเป็นการท้าทายหรือไม่
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงษ์ชาติสุดผู้กำกับการเปิดเผยว่า
การติดป้ายหมายจับหน้าโรงพักครั้งนี้เป็นความสมัครใจของตำรวจทุกนาย
และหากบุคคลในภาพยังไม่มามอบตัวตำรวจก็พร้อมพลิกแผ่นดินล่า
ผู้กำกับการย้ำว่าถ้าตำรวจกลัวโจรคนในประเทศจะอยู่กันอย่างไร
และเมื่อตัดสินใจมาเป็นตำรวจแล้ว ชีวิตนี้มอบให้ประเทศชาติ ในขณะที่
เพจเฟซบุ๊กโคริสตำรวจคลิปเด็ด ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอ ดาบตำรวจโกญจนาค ชุมหิรัน ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม ปฏิบัติหน้าที่พนักงานวิทยุ
สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
กำลังดีดกีต้าร้องเพลงกับใจสาโจร
ซึ่งเป็นการแปลงมาจากทำนองเพลงกับใจสาลา
ของนักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงานไม้พิรมพรไปฟังพร้อมกันครับ
คลิปสั้นๆที่โจรทำกัน มันเลวเกินไป จะสะเทือนยูทูบเฟซไลน์กดแชร์ไลค์พอเจอ
ตามโจรมาตรงต้องเจอสักคนไม่มีปัญหา
จับช้าบ้างเป็นเรื่องธรรมดา สืบสวนหาว่ากันตามเรื่องราว
หยุดตรงนั้นก่อนยกมือไว้ก่อนอยู่เฉยๆก่อนอย่าสู้อย่าไฟ
ตำรวจไทยแลนด์แม่นปืนสำใด อยากให้ลองตรองดูจักคราว
อยากสิเป็นโจรไม่ดีแน่นอน เสียงกันคุกปืนคอยเตือนคอยเว่า
หลบหน้าหนีตาหาเจอคือเก่าจับได้คือเก่า
ขอให้เจ้ากลับใจสาโจ

กับไทยรัฐเจาะประเด็นว่าแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้
เพื่อเตือนสติมิจฉาชีพให้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีของสังคม
เพราะตำรวจไทยยุคนี้ทำงานรวดเร็วทันใจที่สำคัญยิงปืนแม่นๆ
ได้ยินแบบนี้จะกลับตัวกลับใจหรือไม่ก็คงแล้วแต่ดุลพินิจของคุณโจรส่วนไอ้กระผม
ขอชื่นชมและปรบมือให้ตำรวจนายนี้ด้วยใจจริงครับ